คุณผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ตำรวจเขาไปจับมือปืนซึ่งมือปืนคนนี้ไม่ธรรมดา
เนื่องจากว่าอยู่ในแบ็คลิสต์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วย

ไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยนะฮะ เข้ามาเลยทุกชุดบีบเข้ามาเลยช้าแล้ว หลังเนี้ย หลังนู้นเหรอ โอเคโอเค เออ หลังนี้ตรงไป ตรงไป ลงลงได้เป้าหมายรายงานด้วย ปืนปืนปืน เคลียร์เคลียร์เคลียร์ปืนเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์มือ
พี่วางก่อน

คือผู้ชายคนที่ถูกจับเนี่ยนะฮะนิพนธ์ศรีชุมพวงอายุสี่สิบเอ็ดปี
กบดานอยู่ที่บ้านพักในสวนยางในพื้นที่อำเภอบางขันนครศรีธรรมราชนะครับ
และอย่างที่ผมได้บอกไปในช่วงต้นว่า
นายนิพนธ์คนนี้เนี่ยนะฮะอยู่ในบัญชีดำของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
เป็นมือปืนรับจ้างลำดับที่หนึ่งร้อยแปดสิบหกคดีเพียบ
ตำรวจเนี่ยนะครับตรวจค้นในบ้านพักก็ตกใจเลยฮะนึกว่าคลังเก็บอาวุธ
นะครับเนื่องจากว่าไปเจออาวุธสงครามจำนวนมากนอกจากอาวุธสงครามแล้ว
เจอยาบ้าเปียกน้ำด้วยนะฮะสองร้อยกรัมโดยประมาณมีปืนพกสั้นหนึ่งกระบอก
กระสุนปืนจุดสี่ห้าเนี่ยยี่สิบเจ็ดนัดนะครับมีอาวุธสงครามเป็นไรเฟิลสั้นนะครับ
กระบอกนะครับโอ้โหแล้วก็มีกระสุนอีกยี่สิบเอ็ดนัดลูกซองยาวนะครับ
ปืนลูกกรดอะไรต่างโอ้โหเยอะแยะมากมาย เขาบอกเป็นเหมือนเป็นคลังแสงเลยใช่ไหมคะ
เป็นคลังเก็บอาวุธอะไรแบบนั้นเลยเนี่ยนะฮะส่วนคนที่เป็นเจ้าของอาวุธที่ถูกจับเนี่ยนะครับ
ประวัติโชคโชนะหกหมายจับเคยก่อเหตุฆ่าคนเป็นข่าวมาแล้วที่อำเภอสะดาว
จังหวัดสงขลาเมื่อปีหกศูนย์นี่ก็ผ่านมาเท่าไหร่หกปีแล้วนะนะฮะครั้งนั้นเนี่ย
นายจ้างของนายนิพนธ์กับผู้ตายนั้นก็มีปัญหาขัดแย้งเรื่องเงินกู้นอกระบบและธุรกิจมืดฮะ
ก็เลยว่าจ้างนายนิพนธ์มือปืนคนนี้แหละสองแสนพร้อมทีมงานสามคน
บุกยิงถล่มหัวหน้าฝ่ายผลิตนะฮะโรงงานที่หาดใหญ่แล้วก็เสียชีวิตคาบ้านพักนะฮะ
หลังจากนั้นก็หลบหนีจับได้แล้วบางส่วนแต่ว่ายังจับไม่ได้อีกบางคน
หนึ่งในนั้นที่ยังจับไม่ได้คือนายนิพนธ์หลังจากนั้นก็เลยต้องส่งไปที่สภ.สะเดา นะ ค่ะ
ซึ่งเป็นท้องที่ที่ที่เกิดเหตุ นะครับก็ ในที่สุดก็จับได้
แต่โหดูอาวุธเนี่ยมหาศาลนะแถมมียาบ้าด้วยนะฮะ
ก็ผู้ต้องหารายสำคัญนะคะที่ตำรวจตามตัวมาแต่สุดท้ายก็รวบตัวได้ในที่สุดค่ะวันนี้